เรามาตรวจสอบในพื้นที่อุบลราชธานี

เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลมันก็เริ่มลดลงแล้ว
แต่ตอนนี้มีประกาศออกมา
แต่ต้องอย่าเพิ่งตกออกตกใจ
เดี๋ยวจะฟังประกาศแล้วจะคิดว่า
เป็นการยกระดับภัยขนาดใหญ่จากระดับสองเป็นระดับสามหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าคนฟังข่าวนี้ไม่ดีจะตกอกตกใจจริง
แต่จริงแล้วผมอ่านตามคำข้อความที่ถูกต้อง
ก็คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทย
ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสารภัยแห่งชาติ
ประกาศยกระดับการจัดการสาธารณภัยนะครับ
เป็นการจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่คือระดับสองเป็นระดับสาม
ตามแผนการป้องกันและบรรเทาสารภัยแห่งชาติ
ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าภัยพิบัติน้ำท่วมเกิดขึ้นที่อุบลราชธานี
แม้จะคลี่คลายลงบ้างแล้วระดับลดลงบ้างแล้ว
เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะมีความเสียหายเกิดขึ้น
ดังนั้นการยกระดับการจัดการสาธารณภัยเนี่ย
ก็เหมือนว่าจะต้องเบิกงบเข้าไปเท่าไหร่มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือด้วย
พื้นที่ไหนได้รับความเดือดร้อนก็ต้องมีการประกาศแบบนี้
อย่างเป็นทางการเพราะว่ามีผลต่อการเบิกจ่ายงบประมาณต่าง
ทีนี้อุบลราชธานีเจอหนักเจอนาน
เพราะฉะนั้นก็ต้องยกระดับการดูแลป้องกันสาธารณภัยแบบนี้
มันคือการยกระดับการดูแลและการจัดการ
ไม่ใช่ยกระดับว่าโอ้โหเป็นภัยใหญ่โตนะฮะ

เรามาดูสถานการณ์แม่น้ำหมู่นะครับมีแนวโน้มลดลงเรื่อย
มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ สองร้อยหกสิบ เครื่องอยู่แล้ว
แต่ว่ายังมีปัญหาอยู่ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูรมังสาหาร
ที่อาจจะต้องตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเป็นการช่วยระบายน้ำด้วยนะครับ
ส่วนน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองวารินชำราบพิบูลมังสาหาร
สว่างวีระวงและอำเภอตานสุมเนี่ยนะคะก็ได้ทุกภาคส่วนมาร่วมการแก้ไขปัญหา

โดยในหลายพื้นที่นั้นชาวบ้านก็สามารถกลับเข้าไปทำงาน
กลับเข้าบ้านเรือนได้ตามปกติแล้วด้วย
ครับก็ผมรายงานเรื่องของระดับน้ำในแม่น้ำมูลวันนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าผมเข้าไปดูเพจบ่อยนะครับ
ระดับน้ำแม่น้ำมูลวันนี้เวลาหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ
ระดับน้ำอยู่ที่เก้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ลดลงจากเมื่อวานนี้สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการช่วยเหลือ
การช่วยเหลือของมูลนิธิร่วมกระตันยูช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
พี่ไทยพี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยแตะมือกับพี่บินที่เดินทางกลับเข้ามาทำธุระในกรุงเทพ
คือก็ลงเยี่ยมผู้ประสบภัยที่วัดป่าแสนอุดม
แล้วก็ชุมชนวังแดงที่อุบลก็มอบเงินช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ให้ ห้าพัน บาทกับ สองร้อย ครัวเรือน
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เป็นการส่งกำลังใจค่ะ
แล้วก็รู้ไงว่าพี่น้องผู้ประสบภัยก็เครียด
เครียดทำยังไงก็ต้องมีการร้องเพลงคลายเครียด
แล้วพี่น้องชาวอุบลดูสิคะเอาผ้าขาวม้ามาเคียนเอวใช่ไหม
เป็นการต้อนรับ ใช่ให้กับพี่ไทยเอกพันธ์นะคะ ครับ
เมื่อวานมีภาพดีของพี่บินด้วยนะ
เพราะพี่บินเขากอดคุณแม่
โลกโซเชียลเขาก็เผยแพร่ภาพนั้นกันอยู่นะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับแวดวงการเมืองกันหน่อยได้ไหม
แวดวงการเมืองตอบโต้กันอย่างหนัก
หลังจากนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
แล้วก็พูดพาดพิงไปถึงเอ๊ะสสเพื่อไทยไปไหนล่ะ
พวกคุณเลือกกันมาไม่ใช่เหรอถามประชาชนแบบนี้
ใช่แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มาช่วยเหลือพี่น้อง

ไม่ต้องเลือกเนี่ยมีแต่สสประชาธิปัตย์มาเนี่ย
เพราะว่าในพื้นที่ของอุบลก็จะมีสอสอประชาธิปัตย์
กับสอสอของเพื่อไทยที่เขาได้นะครับ
แต่ทีนี้แหละฮะสสเพื่อไทยโดยเฉพาะนายสมคิตเชื้อคง

เจ้าของพื้นที่คือวารินชำราบเลย ใช่เลย
ออกมาโต้เลยก็ไม่รู้นี่ว่ามีเทวดามา
โอ้เนี่ยเราทำงานกันมาตั้งนาน
ทำมาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมแล้ว
เทวดามาแค่ชั่วโมงเดียวเองแป๊บเดียว
แหมผมก็ไม่อยากจะไปเลียขาใคร
คือคุณสมคิดคิดเชื้อคงเขาก็ตอกหนักเหมือนกัน
หญิงสุดารัฐก็แจงเลยนะ

แต่ทีนี้พอพูดแบบนี้อยากรู้เหมือนกันว่านายกจะว่ายังไงจะ ตอบกลับว่ายังไง
เข้ามาเนี่ยผมก็จะถามว่าเขาจะได้อะไรต้องการอะไร ผมไม่ใช่ฟังแต่รัฐบาลเข้าใจไหมสสรัฐบาลเนี่ยเขาฟังผม
อยู่แล้วล่ะอันนี้สสเหล่านี้เขาก็ไปฟังคิดความคิดความต้องการชาวบ้านมาเหมือนกันเออจะได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่เรียกมารับผมไม่จำเป็นต้องมีใครมารับผมสักคนผมก็ไปได้
คุณอย่าเอาคนไปยุ่งกับเทวดานะ มนุษย์นะมนุษย์
คุณก็จะเอาเรื่องเหล่านี้มาตีกันจนมากมายทั้งเลยมันเป็นเรื่องของไร้สาระ
ขณะที่ก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยก็ชี้แจงโพสต์ลงเฟซบุ๊กเลยนะ
บอกว่าถามมาใช่ไหมท่านอยากรู้สอสอของเพื่อไทยอยู่ไหนบ้าง
ก็ชี้แจงเลยสิบเขตสสลงพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับ
แล้วก็ยังยกคณะใหญ่ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นครั้งที่สามแล้วคุณหญิงสุดารัฐบอกโอ้โหลงมาตั้งกี่ครั้งแล้ว
ไม่เห็นเหรอไปมหาสารคามมาแล้วก็ลงอุบลราชธานี
ไปนั่งจับเข่าคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่บนหลังคาเนี่ย
อดคอร้องไห้กันเนี่ยนะครับแล้วก็คุณหญิงสุดารัฐบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นายกรัฐมนตรีจะไม่เจอสอสอของเพื่อไทย
เพราะทุกคนก็ทำงานหนักอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เอาดีเข้าตัว
เอาชั่วเข้าคนอื่นหรือคิดจะมาแย่งกันเอานะ
นี่คุณแต่ว่าที่เขาลงมาเป็นคณะแบบนี้นี่นอกจากสีเสื้อสีแดงจะเตะตาแล้ว
ดิฉันพยายามเข้าไปใกล้ไปดูโลโก้ที่ฝั่งซ้ายมือ
นั่นน่ะ รูปคุณทักษิณ เป็นใบหน้าของใครฮะ
อดีตนายกนะนี่คุณหญิงหน่อยก็แขนเจ็บนะครับ
ฟังเสียงของคุณหญิงหน่อยนะฮะ
เราไม่เคยจะไปคิดแบ่งพักแบ่งพวกแบ่งฝ่ายเวลาชาวบ้านเดือดร้อน
เวลาตรวจสอบนายกแน่นอนเราเป็นฝ่ายค้านเราตรวจสอบ
แต่เวลาทำงานกับความทุกข์ความร้อนของประชาชนเนี่ย
เราไม่เคยคิดแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
และไม่เคยคิดที่จะมาแย่งกันเอาหน้าหรือเอาดีใส่ตัว

นายกอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปพวกเราไม่ถือสานะคะ
เราก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปแล้วก็นายกอยากทราบ
เราก็ตอบไปค่ะว่าที่ไม่ว่างมารับนายก
เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่หน้าที่เรา
สองเรายุ่งในการทำงานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อยู่
นี่นะครับก็หมดอายุ่งการทำงานในพื้นที่แล้วนะครับ
สอสอทุกคนก็ไม่ได้ไปในวันที่นายกมา
น่าจะรู้กันอยู่ว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ
ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมแบบนี้เราก็ไม่อยากจะให้ใครทะเลาะกันเพิ่มเติม

เพราะว่าไปปฏิบัติภารกิจ ต่างประเทศ ใช่ที่อเมริกา
ก็ไปประชุมสหประชาชาติ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน
ก่อนหน้านี้ถึงมีเวลาลงพื้นที่อุบลได้แค่วันเดียว